อยากจะชวนประชาชนคิด เราเนี่ยอยู่ในสงคราม
การแย่งอำนาจของการเมืองสองคั่วเนี่ยอืม
มาสิบเจ็ดปีแล้วนะตั้งแต่รัฐบาลปีสี่เก้า
ฝั่งหนึ่งคือเผด็จการทหาร ฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นประชาธิปไตยบ้าง
เป็นนักเลือกตั้งที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยบ้าง ผัดกันผัดกันครองอำนาจนะคะ
แต่ต่างทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาของของตัวเอง ประชาชนแพ้มาตลอด
สิบเจ็ดปีมานี่ทำไมพี่ถึงบอกประชาชนแพ้มาตลอด
จริงแพ้มาเก้าสิบปีแล้วแหละนะ
แต่สิบเจ็ดปีนี้มันรุนแรงมากขึ้นแบ่งคั่วแบ่งฝ่าย
แต่ก่อนแบ่งซ้ายแบ่งขวาวันนี้แบ่งบนแบ่งล่างอีกนะ
เราจะเริ่มเห็นแล้วการกระแสการโจมตีระหว่างกันของสองขั้ว
แพ้ไม่ได้ทั้งสองคั่วฝั่งหนึ่งจะอยู่ต่อ
อีกฝั่งหนึ่งจะขอมาทำขอกลับมาทำนะ
เกมจบคนไม่จบนะคะ ดัง มันจะทำอะไรให้เกิดขึ้น
มันเสี่ยงมากที่จะเกิดความขัดแย้งในการเมืองต่อเนื่อง
สร้างสงครามครั้งใหม่จบการเลือกตั้งเกิดสงครามความขัดแย้งต่อไป
และอาจจะนำมาซึ่งมาสู่คนที่เขาจ้องที่จะใช้อำนาจ
ไม่ว่าจะใช้อำนาจทางรัฐธรรมนูญมา ล้มรัฐบาลหรือ
ไปถึงการจ้องที่จะรัฐประหาร ครับ
ซึ่งพี่ไม่อยากให้เกิดแม้แต่ความขัดแย้งหรือความสูญเสีย
อะไรอีกเลยนะนี่คือสิ่งที่มันเป็น
เราต้องหยุดสงครามสองขั้วนี้ให้ได้ ดังนั้นเนี่ย
ทำไมไทยสร้างไทยจึงเสนอตัวเองว่าเป็นทางรอด
พี่ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง และพี่ชัดเจนว่าหนึ่ง เราไม่เป็นที่เหยียบยืนให้เผด็จการ
ลุงคนไหนก็ไม่สามารถที่จะกลับมา ในการที่จะมาบริหารหรือทำร้ายประเทศต่อ
นี่คือเราประกาศชัดเจนเป็นพักที่ประกาศชัดเจนนะคะ
และขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องการให้ เราคนไทยไม่มีทางเลือกต้องเลือกฝั่งหนึ่ง
ไม่เลือกก็ต้องไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นอย่างนี้มาสิบเจ็ดปีผัดไปผัดมาเนี่ย
แล้วมันออกจากลูปความขัดแย้งได้ไหม ถ้าเลือกอีกฝั่งหนึ่ง เดินหน้าไปสู่ความขัดแย้ง
เดินหน้าไปสู่โอกาสที่จะมีคนอาจจะ หาเหตุมาทำรัฐประหารอีก
ดังนั้นวันนี้เนี่ย เลิกกรอบความคิดอย่างเดิมว่าต้อง เลือกแค่สองขั้วเดิมนะ
ต้องเลือกพรรคเดิมๆซึ่งเป็นภาพที่วันนี้แม้แต่สื่อมวลชนก็จับจ้องอยู่แค่นี้แหละ
ต้องเลือกพรรคเดิมๆนะ ซึ่งมันมันตันทุกทางอะเลือกอย่างเดิมอะชีวิต สิบเจ็ด ปีต้องถามว่าดีขึ้นหรือเลวลง
เศรษฐกิจดีขึ้นหรือเลวลงแต่พัก พักที่สร้างใหม่เนี่ยอย่างไทยสร้างไทยเนี่ย
เราประกาศเลยว่าเลือกเราไม่ได้คนที่ทำงานไม่เป็นคนที่เคยทำร้ายประเทศ
เลือกเราไม่ได้คนที่ จะทำนำไปสู่เหตุการณ์ที่จะเกิดความวุ่นวายไปสร้างวิกฤตใหม่เพิ่ม
เราเป็นทาง รอดและทางออกและ เมื่อ เราพาประชาชนเราชวนประชาชนนะเรา พาไม่ได้นะต้องชวนนะ ครับอ่า
ชวนประชาชนออกจากสงครามสองขั้วไปสร้างประเทศไทยกันใหม่แต่ต้องบอกอย่างนี้เลย
ไอ้สิบเจ็ดปีถ้าย้อนไปตรงนั้นที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกเนี่ยว่ามันเป็นสงครามสองขั้วเนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์
อยู่ตรงนั้น ก็ก็เคยอยู่ในในขั้วใดขั้วหนึ่ง ก็ใช่ไงถึงเห็นว่าวันนี้เนี่ย มันสิบเจ็ดปีมาแล้ว
วันนั้นเนี่ยเราก็ต่อสู้ต่อสู้ในลักษณะที่เรียกว่าเราหวังว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันจะกลับคืนสู่ภาวะปกติประชาชนประเทศมันจะเดินหน้าได้จะรอด
แต่เมื่อมันไม่ใช่แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุที่เราเคยคุยกันครั้งที่แล้วกับตัวพี่ พี่ก็ต้องถอยออกมาพอถอยออกมาแล้วเนี่ยมันถึงมองเห็นว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อยู่กลางฝุ่น ตอนอยู่กลางฝุ่นเรามองไม่เห็น ครับ
พอเราถอยออกมาเนี่ยเราถึงเห็นว่า เศรษฐกิจคือประชาชนก็แย่นะ เศรษฐกิจมันแย่ประชาชนก็ย่ำแย่ มันแก้ไม่ได้หรอกเศรษฐกิจถ้าเราแก้ความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ